คดีของเสียสุชาติที่จังหวัดกระบี่เนี่ย
ผู้ต้องหามามอบตัวคือครบหมดแล้ว
แต่ว่าตำรวจเนี่ยยังเดินหน้าในการหาหลักฐานเพิ่มเติมนะครับ
เพราะว่าผู้ต้องหาแต่ละคนโดยเฉพาะคนสำคัญ
อย่างบังฟิศกิบหลีบังหนีพี่น้องสามคนเนี่ย
ปฏิเสธข้อหาหมดเลย นะฮะ ค่ะ
แล้วเสียสุชาติเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะครับ

เพราะฉะนั้นมันก็ต้องหาหลักฐานให้มากที่สุด

ชุดสืบสวนทำคดีเนี่ย
ไปหาจนเจอปืนนะฮะ
เป็นปืนที่คาดว่าใช้ยิงเสียสุชาตินะครับ
ปืนเก้ามอมอฝังดินอยู่
อยู่ห่างจากหลุมที่ฝังศพเสียสุชาติประมาณหนึ่งกิโลเมตร
นี่ฮะ ถูกฝังเอาไว้

เรียกเรียกเรียก รีเซ็ตโอเคไม่มีนะ

ตรงนั้นเลยตรงนั้นเลย เดี๋ยวตรงนั้นเลย โอเค โอเคปลอดภัยปลอดภัย มีมีมีมีเล็ก มีเล็ก ขอตุ้งด้วยขอตุ้งตุ้งตุ้งตุ้งตุ้งครับ โอ้ยมันเห็นนะ เตรียมตัวมาหมดแล้ว ดูว่าได้ ค่อยๆได้

นี่นะฮะคือวันนั้นที่บังฟิศ

ผู้ต้องหาคนสำคัญสามคนมามอบตัวเนี่ย
ตำรวจไปหาหลักฐานเพิ่มเติมในพื้นที่เขา

เป็นปืนที่ใช้ในการขู่อะมันก็ถือขู่เอาไว้อะไม่ได้ปืนที่ใช้ยิง เพราะว่าลักษณะร่องรอยกระสุนที่เจอในตัวเสี่ยสุชาติเนี่ย

ใช่เบื้องต้นตอนแรกตำรวจว่าเป็นเก้ามมนะ

มมนะฮะหนึ่งกระบอก

กิบหลีพี่ชายเลยแย่งปืนไปยิงแทน

นี่ฮะ สพอ่าวนางนะครับ
ให้พยานในคดีนะครับ

คดีที่บังฟิศนายสุริยาเริงสมุทรวัยสามสิบเอ็ดปีกับพวก

นายสุชาติขาวล้วนวัยห้าสิบสี่ปี

ในพื้นที่หมู่หนึ่งตะบลหนองทะเลอำเภอเมืองกระบี
แล้วก็เอารถของเสียสุชาติก็ฝังเหมือนกันนะฮะ
จุดที่ฝังศพกับฝังรถก็ห่างกันสักประมาณ

จะไปทวงเงินที่ติดค้างกันอยู่ประมาณสามแสนบาท

พบว่าขนาดของปืนที่เจอมันตรงกับขนาดของปลอกกระสุน
ที่พบตกอยู่ใกล้กับหลุมศพของเสียสุชาตินะครับ
แต่ในแมกกาซีนเนี่ยไม่มีกระสุนแล้วนะฮะสำหรับปืนที่เจอวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เอาไปตรวจหาเกลียวกระสุนเปรียบเทียบกับปลอกแล้วก็หัวกระสุนที่เจอในจุดเกิดเหตุด้วย
ว่ายิงมาจากปืนกระบอกเดียวกันหรือเปล่าหรือว่าเคยใช้ก่อเหตุในคดีอื่นหรือเปล่า
เบื้องต้นพบว่าเป็นปืนมีทะเบียนนะครับ แต่เป็นชื่อของบุคคลอื่นที่ไม่ใช่ชื่อบังฟิศ
เดี๋ยวต้องตรวจสอบสอบสวนแล้วก็ขยายผลกันต่อไปนี่นะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกตานิดรามดิตรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกระบี่บอกว่า
หลังจากบังฟิศกิบหลีแล้วก็บังหนี และผู้ต้องหาห้าคนที่ออกหมายจับมาเข้ามอบตัวได้ตัวหมดแล้ว
ตอนนี้พนักงานสอบสวนฝากขังที่เรือนจำกระบี่นะครับพร้อมกับคัดค้านการประกันตัว
คนที่ร่วมก่อเหตุที่ถูกกันเป็นพยานหลายคนตอนนี้ก็กล้าจะให้ข้อมูลมากขึ้น
เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยแม้หลายคนจะมามอบตัวบอกผมขอให้ข้อมูลกันตัวเป็นพยานหน่อย
แต่เขาก็ยังไม่กล้าให้ข้อมูลเต็มที่ ตอนนี้ทั้งหมดผู้ต้องหาคนสำคัญมามอบตัวแล้วก็ถูกฝากขังหมดแล้ว
หลายคนเลยกล้าให้ข้อมูลมากขึ้นนะครับ พยานให้ข้อมูลเป็นประโยชน์บอกว่าหลังจากมีการยิงเสียสุชาติ
ยิงไปสี่วันเนี่ยนะฮะบังฟิศเอาปืนกระบอกนี้ไปฝากไว้ที่บ้านของพยานคนหนึ่ง
ก่อนจะนำไปฝังดินห่างจากจุดฝังศพหนึ่งกิโลเมตร
พนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติมนะครับ
เพื่อตรวจสอบว่ามีพยานคนไหนที่ยังให้การไม่ตรงข้อเท็จจริงบ้าง
แล้วเดี๋ยวจะประชุมลงความเห็นทางคดีสามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้ ว่าจะออกหมายจับใครเพิ่มเติมหรือไม่
ทีมข่าวของเรานะคะไปคุยกับนางวันเพ็ญมณีกุลอายุสี่สิบห้าปี
ที่ช่วยครอบครัวตามหาหลังจากหายตัวไปอะค่ะ
ทั้งคู่สนิทกับเสียสุชาติมากนะคะเพราะว่าไปมาหาสู่กันอยู่บ่อย
นางวันเพ็ญบอกว่าตั้งแต่เสียสุชาติหายตัวไปสามพฤษภาคม
เห็นวิญญาณของเสียสุชาติมาที่บ้านสามครั้ง
เธอบอกเธอกลัวจนไม่กล้าอยู่บ้านคนเดียวอะ
ครั้งแรกก็คือวันที่เสียสุชาติหายไป
เธอบอกเธอเห็นเงารูปร่างคล้ายเสียสุชาติอยู่ในบ้านนะคะ
คืนถัดมาก็รู้สึกว่าวิญญาณเสียสุชาติมาหาที่บ้านอีก
เพราะว่าสุนัขของเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกัน
หอนเสียงดังมากแล้วก็หอนทั้งคืน
ซึ่งมันผิดปกติมากเพราะสุนัขพวกนี้ไม่เคยเห่าหอนมาก่อนเลย
และครั้งล่าสุดคืนวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคม
หลังจากจับกลุ่มคนร้ายได้แล้วก็เกิดเหตุการณ์ลักษณะเดียวกัน
ก็เลยคาดว่าครั้งแรก น่าจะมาบอกว่าเสียชีวิตแล้ว
ส่วนครั้งล่าสุด น่าจะอยากมาบอกว่าวิญญาณยังถูกสะกดไว้

ส่วนการทำพิธีสวดถอนดวงวิญญาณของเสี่ยสุชาติและนำศพมาประกอบพิธีฌาปนกิจเนี่ยนะคะ ก็คือทางครอบครัวบอกว่าจะต้องได้ตัวผู้ต้องหาครบทั้งหมดก่อน แต่ว่าตอนนี้ครอบครัวยังรอความชัดเจนว่าตำรวจจะออกหมายจับใครเพิ่มเติมไหม จะมีผู้ก่อเหตุเพิ่มเติมอีกไหมแครับ อืม ครับล้วก็จะหารือกันในเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีพยานบอกบอกว่าเหมือนกับผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยเขาทำพิธีสะกดวิญญาณของเสี่ยสุชาติเอาไว้ ครับ
แล้วก็ที่ข้อมือใส่เหมือนสายสินเอาไว้ตลอดอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็ฝากศพเอาไว้อยู่ ใช่ค่ะ